ที่จะพาต่อไปไปดูต่อไปนี้เนี่ยนะคะคือที่มหาสารคามค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเป็นพายุหมุนลูกใหญ่ค่ะ
เกิดขึ้นอยู่กลางทุ่งนาเลยเดี๋ยวไปดูภาพนี้พร้อมกันหน่อยค่ะ
โอ้โห นี่ที่เห็นแบบนี้นี่
ทีแรกมองแวบแรกนึกว่าใครเผาอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่นะนี่คือพายุหมุนค่ะคุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นกลางทุ่งนาเลยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
จริงที่เขาโพสต์เขาโพสต์เป็นภาษาอีสานด้วยนะ

ดีซะบ่เข้าบ้าน เออ เออ เอาแปลง่ายๆดีนะไม่เข้าบ้าน
แบบนี้แล้วลมพายุก้อนนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นพายุหมุนลูกยักษ์มากค่ะหอบเอาฝุ่นดินเนี่ยลอยขึ้นฟ้า
แล้วม้วนตัวเป็นพายุลูกใหญ่แบบนี้
ซึ่งมันก่อตัวขึ้นกลางทุ่งนาที่หมู่บ้าน
ที่พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ทีนี้เขาค่อยเคลื่อนผ่านไปอย่างช้าไปทางด้านข้าง
บริเวณนั้นมีบ้านคนอยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่าพายุไม่ได้หมุนพัดเข้ามาตรงที่มีบ้านคน
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเราคงได้รายงานความเสียหายมากกว่านี้แน่
หลายคนเห็นคลิปนี้บอกว่าอู้เกิดมาไม่เคยเห็น
พายุหมุนขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ซึ่งคุณผู้ชมคะย้ำเตือนกันหน่อยค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมา
เกี่ยวกับพายุไซโครนอำพันธ์ฉบับที่ แปด
คือประกาศนี้คือของตีห้าที่ผ่านมา
จริงเดี๋ยวตอนสิบเอ็ดโมงนี้จะมีประกาศออกมาอีกฉบับหนึ่งนะคะ
ก็ย้ำเตือนว่าวันนี้พายุไซโครนอำพันธ์
ก่อตัวอยู่ที่บริเวณอ่าวเบงกอตอนบน
แล้วก็กำลังเคลื่อนตัว ทางเหนือประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะไปขึ้นฝั่งบังคลาเทศช่วงวันนี้พรุ่งนี้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็แน่นอนจะมีผลทำให้พื้นที่บ้านเราได้รับผลกระทบด้วย
ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนตกหนักจะมีคลื่นลมแรง
เรือเล็กก็ควรที่จะงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้
ส่วนภาคอื่นได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะอาจจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่ง
ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ต้องติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ